มาดูเรื่องนี้กันหน่อยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของปวงชนชาวไทยนะคะ
เมื่อวานนี้ทุกจังหวัดทั่วไทยมีการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำ
จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดทำน้ำอภิเษก
ใช้ในพระบรมราชพิธีพระราชาพิเศษสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบริณฑราเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบค่ะ
จุดแรกไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะคะที่วัดบุภารามจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีประชาชนแล้วก็ข้าราชการทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำ
จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยมีนายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณ
ราชการจังหวัดเป็นประธานจากนั้นจึงอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์
เก็บรักษาไว้ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร
แล้วก็เตรียมประกอบพิธีทำน้ำอภิเษกในวันที่ แปด เมษายนนี้ค่ะ
อกจากนี้ยังมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกสองแห่ง
ก็คือขุนน้ำแม่ปิงแล้วก็อ่างกาหลวงดอยอินทนนท์
ที่จะนำมาร่วมพิธีทำน้ำอภิเษกด้วยนะคะ ทีนี้ลงใต้ไปดูที่จังหวัดตรังกันหน่อยค่ะ
จังหวัดตรังเมื่อวานนี้เขาก็มีเหมือนกันนะ
นายลือชัยเจริญเจริญทรัพย์ผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์
จากร่องน้ำลึกของแม่น้ำตรังที่บริเวณท่าน้ำวัดประสิทธิชัย
จากนั้นจึงร่วมขบวนอัญเชิญขันน้ำสาคร
และที่ตักน้ำไปเก็บไว้ที่วัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวง
เพื่อเตรียมประกอบพิธีทำน้ำอภิเษกต่อไปค่ะ
ซึ่งน้ำจากร่องน้ำลึกบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม
เคยถูกนำไปใช้ทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วด้วย
ปิดท้ายที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวานเขาก็มีจัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
พร้อมกันสองแห่ง ประกอบด้วยบ่อคลองน้ำแบ่ง
ซึ่งมีนายเอกรัฐหลีเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี
ส่วนอีกแห่งก็คือน้ำตกสิรินทรเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าฮาลาบาลานะคะ
ซึ่งน้ำจากน้ำตกสิรินทรก็เคยนำนะ
เคยนำไปใช้ทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วสองครั้ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ปี สองพัน
สำหรับน้ำศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้นะคะจะอัญเชิญไปเก็บรักษา

ส่วนที่อีกหนึ่งจังหวัดก็คือจังหวัดนครพนมนะคะ
บริเวณบ่อน้ำพระอินทร์วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็เป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์
จากบ่อน้ำเก่าแก่อายุมากกว่า สองพัน ปี
ก่อนที่จะอัญเชิญขึ้นเสลี่ยง
แล้วก็แห่เวียนสามรอบ
นำไปเก็บรักษาไว้ในอุโบสถวัดพระธาตุพนม
เพื่อเตรียมประกอบพิธีสมโพธิทำน้ำอภิเษกต่อไปค่ะ
บรรยากาศของการประกอบพิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ
แหล่งน้ำต่างนี้ก็มีเพิ่มเติมนะคะ

หลายจังหวัดก็จัดอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมาก
คุณผู้ชมสามารถที่จะเก็บสะสมเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลได้ด้วยเช่นกันนะคะ